ไปด้วยไปด้วย
มันเลอะอะไร

สวัสดี

สวัสดี

นั่งแบบเบาๆคุณนั่งดี
เนี่ยทำตัว
ตามนั้นอะ
สวัสดี

ลองดูปะ

สวัสดี

สวัสดี
หนึ่งสองสาม
สวัสดี

ได้ยินว่าจังไหนก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช้ขนาดเนี้ยนะไม่เข้าใจทำนะ เออ

สวัสดีครับทุกคน